เป็นพ่อและคนเป็นสามีติดใจมากๆนะคะ
เวลาใครมีลูกเขาก็อยากให้ลูกออกมาสมบูรณ์ที่สุด
สามีภรรยาคู่นี้พอตั้งท้องปุ๊บเนี่ย

คือเขาฝากท้องที่คลินิกพิเศษตั้งแต่อายุคันได้ สองสาม เดือน
เจอหมอทุกครั้งไปตามนัดทุกอย่าง
กระทั่งภรรยาเริ่มมีอาการผิดปกติประมาณสักห้าหกเดือน
หมอก็แค่ให้ยามากินให้ยามากินแล้วก็ให้กลับบ้าน

ไปหาหมอหมอให้น้ำเกลือให้กลับบ้านอีกให้ยามากินอีก

พอไปถึงหมอบอกอ๋อลูกตายในท้องมาหลายวันแล้ว

พอผ่าเด็กออกอีกวันนึงวันถัดไปแม่ตายตามอะค่ะ

เขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้ตายคือคุณตุ๊กติ๊กนะคะนางสาวจินัตตาวุฒิวงศ์อายุสามสิบสองปี
เสียชีวิตพร้อมกับลูกชายในท้องวัยแปดเดือนค่ะ
ศพถูกตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ้านบัวในตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองบุรีรัมย์
สามีก็คือนายอภิเชษพยุทธรำหรือว่า นายอภิเชษเนี่ยเขาอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าภรรยาเขาเนี่ยเป็นลูกจ้างเทศบาลตำบลบ้านบัว
ตัวเขากับภรรยามีลูกด้วยกันแล้วคนหนึ่งเป็นลูกสาวอายุหนึ่งขวบนะคะหนึ่งขวบสี่เดือน
แล้วคนที่สองเนี่ยภรรยาตั้งท้องเขาก็บอกว่าก็อยากให้ภรรยากับลูกออกมาสมบูรณ์แข็งแรงที่สุด
เลยไปฝากคันพิเศษกับคลินิกหมอเฉพาะทางในตัวเมืองบุรีรัมย์ตั้งแต่สองเดือน
ไปตามนัดทุกครั้งเลย เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยตกครั้งละประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท จนอายุครรภ์ประมาณสัก หกถึงเจ็ด เดือน
ก็ไปหาหมอที่คลินิกบ่อยขึ้นเพราะว่าภรรยาเนี่ยมีอาการผิดปกติหมอก็ให้ยามากินแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย จนยี่สิบแปดมกราคมก็ไปหาหมอตามนัดค่ะ
หมอบอกว่า เด็กไม่ค่อยดิ้น มันดิ้นน้อย ก็เลยขอส่งตัวไปที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ดีกว่า
ก็ส่งไป หมอก็ให้น้ำเกลือแล้วกลับบ้านนะคะ
หลังจากนั้นภรรยาเริ่มมีผื่นขึ้นตามตัวและมีไข้อ่อน
ก็ไปหาหมอที่คลินิกอีกหมอก็ให้ยาแก้ไข้มากิน
แต่กินแล้วไม่ดีขึ้นจนคืนวันที่หกกุมภาพันธ์ปวดท้องค่ะ
ตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
หมอตรวจอาการเสร็จปุ๊บส่งตัวเข้าห้องผ่าตัดทันทีเลย
เพราะหมอบอกว่าต้องผ่าเด็กออกมาเพราะว่าเด็ก ตายในท้องมาหลายวันแล้ว
หลังจากผ่าลูกออกมาแม่ก็อาการหนักสุดลง
แล้วหมอก็แจ้งว่าติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้ไตวายเฉียบพลัน
แล้วคนแม่ก็เสียชีวิตในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
คือสิ่งที่สามีเขาติดใจก็คือว่า
ที่คลินิกพิเศษที่เขาไปฝากท้อง
คุณมีขั้นตอนในการดูแลคนไข้ยังไง
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงและอาการของแม่ที่มาฝากคัน
นี่ขนาดคลินิกเฉพาะทางเขายังเป็นขนาดนี้

ได้คุยกับแม่ของคนตายนะคะนางจิตวุฒิวงศ์ค่ะบอกเสียใจมาก
เสียใจที่ลูกสาวต้องมาตายเหมือนกับคนในสมัย

อุตส่าห์เลือกจ่ายสิ่งที่มันแพงกว่า

เลยอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้หน่อย
ว่าหลานในท้องตายเพราะอะไร
จนกระทั่งแม่ก็ต้องตายตามไปด้วยเนี่ย
ติดตามต่อเนื่องดูว่าให้ดูว่าลูกอะ ยังแข็งแรงอยู่ไหมอะไรอยู่ไหมอย่างนี้นะมันติดใจตรงนี้ ด้านนายแพทย์พิเชษฐ์พืชขุนทศสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่า

ตอนนี้ยังระบุไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากตรงไหน
เป็นความผิดพลาดของใครอย่างไร
เพราะการรักษาก็เป็นไปตามขั้นตอน
แต่เบื้องต้นจะประสานเจ้าของคลินิกให้เยียวยาผู้สูญเสียก่อน
กรณีนี้เนี่ยเขาบอกว่าถือเป็นอุทาหรณ์
กับผู้ตั้งคันและบุคลากรทางการแพทย์
โดยเฉพาะคุณแม่มือใหม่อาจจะต้องมีการสังเกตความผิดปกติของร่างกายอย่างใกล้ชิด
จะได้ไปพบคุณหมอทันเวลาเพื่อป้องกันความสูญเสีย
คืออันนี้คุณหมอพูดในกรณีของคุณแม่ท่านอื่นที่เป็นคุณแม่มือใหม่นะ
เพราะผู้ตายเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคุณแม่มือใหม่แล้วเพราะเขามีลูกมาแล้วคนหนึ่ง